คุณผู้ชมครับถ้าเที่ยงนี้คุณผู้ชมยังไม่รู้ว่าจะไปทานอะไรหรือว่าเมนูไหนดีนะครับ
วันนี้ไทยรัฐทีวีมีสถานที่ใหม่มาแนะนำให้เลือกสรรนะครับ
ที่นี่เขามีเมนูอาหารนะครับของร้านอาหารชั้นนำทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศกว่า ห้าสิบ ร้าน
มาให้คุณผู้ชมได้ลองชิมกันนะครับ
พร้อมทั้งมีการตกแต่งอย่างสวยงามด้วยเชนเดอเลียมรูปต้นไม้ขนาดใหญ่ด้วยครับ
วันนี้คุณกมลวันการีพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราจะพาไปชมและไปชิมพร้อมกันครับ
ศูนย์การค้าใจกลางกรุงที่ฮอตฮิตและหรูสุดในยามนี้
นอกจากจะใหญ่ด้วยขนาดแล้วการตกแต่งก็ยิ่งใหญ่อลังการเช่นกัน
สดชื่นโดดเด่นด้วยแมกไม้นานาชนิด และแชนเดเลียต้นไม้เขียวขจีที่มีความยาวกว่า หนึ่งร้อย เมตร
แถมยังออกแบบให้ทุกคนสามารถเดินวนขึ้นได้เลือกร้านอาหารได้ก่อนตัดสินใจ
เหมือนเราได้มาเดินถนนคนกินลอยฟ้าใจกลางกรุงเลยล่ะค่ะ
ครั้งนี้เราได้ไกด์กิติมศักดิ์มาพาชมพาชิมกันค่ะ
ซึ่งมีทำมุมประมาณแค่ ห้า องศา เพราะฉะนั้นเวลาจะเดินจะเดินสบายมากเลยนะครับ วิธีการเนี่ยนะครับเราจะเดินเรื่อยๆไล่ไปนะครับตั้งแต่
ชั้น หก เจ็ด แปด เก้า หรืออีกวิธีหนึ่งที่ง่ายมากเลย

เพราะว่าเวลาเราเดินลง slope มันก็จะง่ายหน่อยนะครับ

หก เจ็ด แปด เก้า เรามีร้านอาหารอยู่ประมาณ ห้าสิบ ร้านนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนฝรั่งญี่ปุ่นนะครับ

คนรักชีสต้องสั่งเมนูนี้

เนื้อเป็ดลมควันห่อด้วยแป้งสปิงโร
อบชีสเยิ้มๆทานคู่กับซอสมะม่วง

และเอาใจคนรักสุขภาพกับเมนู
เต้าหู้โฮมเมดทอดโรยด้วยเห็ดชิเมจิ
ลองชิมแล้วรสชาติอร่อยถูกปากมากๆค่ะ

พาแวะชิมอาหารหลักชั้นเลิศสไตล์ญี่ปุ่น
ที่ร้านกินซ่าชาบูเทนชาบูระดับพรีเมียม
เนื้อฮิดะการันตีด้วยรางวัลเนื้อชั้นเลิศ

ที่ได้มาจากวัวที่เลี้ยงตามทุ่งย่า
ฟาร์มที่จังหวัดกิฟุของประเทศญี่ปุ่น
ถูกสไลด์ด้วยความหนาที่กำลังพอดี
ใส่ผักในหม้อชาบูน้ำใส
พอผักสุกจะช่วยให้น้ำซุปมีรสหวานขึ้น
จากนั้นจุ่มเนื้อฮีดะในน้ำซุป

ซอสงาสูตรเฉพาะที่ทำใหม่ทุกวัน
หืม นุ่มมาก ละลายในปากจริงๆด้วยค่ะ
ทานคู่กับเต้าหู้โฮมเมดแบบเหนียวนุ่ม

เนื้อวากิลคุโรเกะย่างลนไฟ

และผักฤดูร้อนราดด้วยอันคาเขะ

ใครที่รักเนื้อบอกได้คำเดียวว่าฟินค่ะ

ทุกจานผ่านการปรุงอย่างพิถีพิถันจากเชฟหัวกะทิ
ที่รวบรวมเนื้อ เจ็ด ชนิด เสิร์ฟในรูปแบบซูชิ เจ็ด คำ
ทั้งเนื้อวากิลเนื้อปลาโอโทโรครีบปลาตาเดียว
ขาปูอลาสก้า เนื้อหอยเชลยักษ์
เนื้อปลาแซลมอน และเนื้อปลาคินเมได
ทุกเมนูมาพร้อมโปรโมชั่นเอาใจคนชอบกิน
ก็คือเมื่อเวลาเราทานที่นี่นะครับ

สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท วันละ ยี่สิบ ท่านนะครับ

สำหรับใครที่ถือบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ

โดยสามารถใช้คะแนนสะสมเท่ายอดใช้จ่าย รับสิทธิ์ทานฟรี หรือเงินคืนสำหรับ ยี่สิบ ท่านแรกต่อวัน และสำหรับท่านที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป ก็ยังได้รับสิทธิ์เงินคืนร้อยละ ยี่สิบ อีกด้วยค่ะ
ร้านอาหารแทบทุกร้านจะมีพื้นที่เปิด

รับลมชมแสงสีของเมืองกรุงในยามค่ำคืน

ทำให้มื้อนี้กลายเป็นมื้อที่สุดแสนพิเศษค่ะ กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน